นี่แสดงว่าปั้นเน่งอันนี้มีเรื่องราว
บางทีก็เจอเป็นผู้หญิงนั่งอยู่ข้างเตียง

อยู่ในตัวครับฝังลงไปในตัว

เพราะอะไรเกิดขึ้นกับลุงลุงถึงหยุดทุกอย่าง
คนที่อยู่ในครอบครัวตายก็มี

ในบ้านผมเนี่ยมันเหมือนกับมีกองทัพผีไงก็ไม่รู้ พบกัน